ก็มีการรับสมัครผู้ต้องการสมัครสอสอกอทม แบบแบ่งเขตด้วยต้องบอกแบบนี้
ส่วนแบบบัญชีบรายชื่อเขาไปมีการยื่นสมัครกันที่กรกต.
ประชาธิปัตย์แบ่งเขตก็สามร้อยห้าสิบบัญชีรายชื่อ๑๕๐ครบห้าร้อยใช่ไหมฮะ
พลังประชารัฐอนาคตใหม่ภูมิใจไทยครบเหมือนกัน
แต่ที่ไม่ครบมีเพื่อไทยสมัครแบบแบ่งเขตสองร้อยห้าสิบบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อย
ไทยรักษาชาติแบ่งเขต หนึ่งร้อยห้าสิบ บัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ
ชาติพัฒนาแบ่งเขต สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน แล้วก็บัญชีรายชื่อ หกสิบสี่ คน
รวมถึงที่กรกตก็เป็นจุดที่จะต้องมีการเสนอบัญชีบุคคลที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศที่กรกตกันบ้างดีกว่านะครับ
ติดตามได้จากคุณวันทินีศรีเคนรายงานมาจากที่สำนักงานกกตครับเชิญครับ

บรรยากาศตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงวันนี้นะคะก็มี สองถึงสาม พรรคการเมืองค่ะ
เดินทางมายื่นสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อและก็เสนอบุคคลที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
บรรยากาศที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะ
ซึ่งเปิดให้รับสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อและเสนอบัญชีรายชื่อบุคคลที่พรรคการเมืองจะเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีวันแรก
เจ้าหน้าที่ก็ได้จัดเตรียมโต๊ะพร้อมรอรับสมัครโดยมี สองถึงสาม พักการเมืองเดินทางมารอยื่นเอกสาร
โดยที่พักไทยธรรมได้ยื่นเอกสารเป็นอันดับแรกส่วนพรรคเพื่อนไทยซึ่งมารอก่อนหน้านี้นะคะก็ได้เกิดเหตุวุ่นวายเล็กน้อย
เมื่อนายอนุวัฒน์วิกันพัฒน์และนายสิริพิมพ์กลางเดินทางมาแสดงตนยื่นเอกสารพร้อมกันซึ่งต่างฝ่ายต่างก็แสดงตนเป็นหัวหน้าพรรคค่ะ
หากมีการแจ้งความดำเนินคดีก็ว่ากันไปตามข้อเท็จจริงค่ะ
โดยขั้นตอนการยื่นสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อทางพักการเมืองต้องยื่นเอกสารพร้อมชำระค่าสมัครรายละ หนึ่งหมื่น บาท
จากนั้นกรกตก็จะตรวจสอบเอกสารภายในเจ็ดวันนะคะ
ซึ่งส่วนการยื่นบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพักนะครับ
สามารถยื่นได้พร้อมกับสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
หรือจะยื่นภายหลังในห่วงเวลาห้าวันจากวันที่เปิดรับสมัครก็ได้
ซึ่งวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้นะคะก็จะเป็นวันสุดท้ายค่ะ
การยื่นทั้งสองส่วนนะคะ
หัวหน้าพักจะมายื่นด้วยตัวเองหรือจะมอบบุคคลอื่นมายื่นแทนก็ได้ค่ะ
จากการตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นนะคะ
ทั้งหมดจากหนึ่งร้อยหกพักการเมืองก็ได้มีการจัดตั้ง
พร้อมที่จะมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะยื่นตามเงื่อนไขของกฎหมาย

ที่จะสามารถยื่นสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อได้ค่ะ
เกิดเป็นภาคการเมืองแล้วในการจะจัดส่งผู้สมัคร
ความรับผิดชอบของทั้งหมดจะอยู่ที่หัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรค นะครับเพราะบทบัญญัติโทษไว้ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ได้มีการดำเนินการที่กระทำเกี่ยวกับเรื่องการส่งผู้สมัคร
โดยรับฟังความคิดเห็นก็มีโทษทางอาญารวมทั้งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะครับ
พรุ่งนี้ก็คงกฎหมายฉบับใหม่เนี่ยเป็นความรับผิดชอบของกรรมการบริหารพรรคหัวหน้าพรรคครับครับ
ไม่ถึงฮะไม่ถึงเท่าที่ดูแล้วไม่ถึงนะครับ
พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกตก็กล่าวถึงภาพรวมการรับสมัครสส。
ในพื้นที่ต่างจังหวัดก็ได้ประสานงานแต่ละพื้นที่
ได้รับรายงานว่ามีความเรียบร้อยดีนะคะ
มีจังหวัดน้องบัวลำพูที่มีปัญหาเรื่องไฟดับ
แต่ก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะ
พร้อมกับย้ำว่าหลังจากการสมัครเสร็จสิ้น
ขอให้ผู้สมัครสอสอและก็ผู้สนับสนุนไม่ควรจัด
ขบวนแห่หรือกองเชียร์ออกจากสถานที่รับสมัครไปตาม
ถนนตำบลหรือหมู่บ้านค่ะ
เนื่องจากเคยมีคำสั่งของสารอุทธรณ์วินิจฉัยว่า
การกระทำดังกล่าวขัดต่อกฎหมายการเลือกตั้ง
แต่ยืนยันว่ากรกตไม่ได้ห้ามผู้สมัครแห่หาเสียง
เพียงแต่บอกว่าเคยมีคำพิพากษามาก่อน
กรณีนี้ห้ามไม่ให้หาเสียงแบบงานรื่นเริงค่ะ
การทำอย่างนี้อาจจะได้ใบแดงได้
ซึ่งกรกตก็แนะนำว่าทางที่ดีที่สุด
อย่าไปหาเสียงนอกสถานที่ทันทีหลังจากสมัครเสร็จสิ้นจะดีกว่า
สำหรับรายชื่อของพักการเมืองที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีนะคะ
ทางกกตก็ย้ำว่าสามารถที่จะส่งรายชื่อได้วันที่แปดกุมภาพันธ์นี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่สำนักงานกกตติดตามได้ในช่วงข่าวช่วงต่อไปค่ะ
วันทินีศรีเคนรายงานจากสำนักงานกกตค่ะ
ขอบคุณครับถ้าพูดตามภาษาของพรรคการเมืองเขาก็บอกว่ายังมีเวลาอยู่
สำหรับสอสอบัญชีรายชื่อแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
แต่ว่าตอนนี้ออกมาสี่พักแล้วนะที่จะส่งรายชื่อครบทั้งสามชื่อ
สำหรับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็จะมีพักพลังประชารัฐ พักเพื่อไทยก็ส่งครบสามนะครับ
พักประชาชาติของนายวันมุธมัธนอมธาก็ส่งครบสาม
แล้วก็พรรคเสรีรวมไทยของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทก็จะส่งทั้งสามรายชื่อนะครับ ค่ะ